มีหัวเด็กขายปะ
หัวเด็กอะที่ตามหาหัวเด็กอยู่อะ

ไม่มีขายอะ ไม่มีอะ ไม่มีครับ

ไม่พี่อยากได้ ไม่มีเหรอ

มีขายปะ ไปซื้อน้ำอะ ไปซื้อน้ำก่อนเนี่ย

แถวนี้มีแบบหัวเด็กขายปะ
ไม่มีใครเห็น คือไม่
พี่มีงบร้อยหนึ่งนะ อยาก มีครับพี่

คือพี่พี่ตามหาหัวเด็ก

น้อง แถวแถวนี้มีหัวเด็กขายปะเอ้ย

เห็นเนาะ คือไม่

ต้องการหัวเด็กใช่ไหมครับ

เจ็ดหัวหัวหน้า อ๋อคือต้องการลำไส้ด้วย
ลำไส้ด้วยเหรอหัวหน้า ไม่คือ หัวหน้าผมผมผมได้แล้วหัวหน้าหัวหน้าเอ้าหัวหน้า
เขาเขาวิ่งหนีหมดแล้วนะ

แถวเนี้ยมีแบบหัวเด็กขายปะ คือไม่พี่มีงบร้อยหนึ่งนะ อยากได้แบบ เออไม่มีครับพี่ มีอยู่ครับพี่
น้อง แถวนี้มี
ได้ไหมหัวเด็กหัวเด็กอะหัวเด็กหัวเด็กอะ หัวเด็กไม่มีเหรอน้องพี่อยากซื้อ

มานี่หน่อย มานี่หน่อย
มีหัวเด็กขายปะ
หัวเด็กอะพี่ตามหาหัวเด็กอยู่อะ
พี่อยากได้สองหัว ไม่มีขายอะ

ไม่มี ไม่ไม่ลองดูใต้น้ำก็ได้

ไม่พี่อยากได้

ไปไหนอะไม่ไม่พี่อยากได้สองหัว

น้อง แถวแถวนี้มีหัวเด็กขายปะ

ใน TikTok อะมันไม่ได้ อ้าว